คุณผู้ชมคะอยากให้ดูข่าวนี้มาอย่างมิตรอิทธิฤทธิ์อย่างศัตรู
พูดแบบนี้เพราะอะไรไอ้มิตรที่ว่ามิจฉาชีพค่ะ
และมิจฉาชีพเจ้านี้นะบาปหนักนะ
จริงค่ะเล่นกับเจ้าอาวาสเลยไง
คือคนที่เขาตกเป็นเหยื่อเขาคิดว่าเจ้าอาวาสมาขอยืมเงินโอนตังไปให้
สุดท้ายเจ้าอาวาสไม่ได้ยืมมิจฉาชีพนั่นแหละ
พระรูปนี้เหยื่อนะเหยื่อมิจฉาชีพไปซะแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้คือเขาบอกว่าป่วนกันหมดเลยนะ
ป่วนกันทั้งอำเภอแม่สายเลยค่ะ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยละกันนักข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดบ้านถ้ำ
อยู่ที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ไปเจอกับพระมหาจรินกันทองค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านถ้ำ
ท่านเป็นผู้เสียหายนะเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยโยม
นี่คือมีคนร้ายนะแฮ็กบัญชีเฟซบุ๊กปลอมเป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสที่ไหนอะท่านนี่ไงเจ้าอาวาสหนองสี่แจ่งเนี่ย
ที่ศรีเมืองชุมที่แม่สายนั่นแหละซึ่งอัตมาก็รู้จักเจ้าอาวาสวัดนั้นนะ
แต่ทีนี้มิจฉาชีพเขาปลอมเป็นเจ้าอาวาสแล้วทักมา
มาขอยืมตังค์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายค่าของอะไรแบบนี้
ก่อนหน้านี้นะเห็นเฟซบุ๊คของท่านเจ้าอาวาส
โพสต์ไว้บอกว่าไปซื้อสินค้าจริงไง
ทีนี้พระท่านจริงก็สนิทสนมกันนะนะเจ้าอาวาสกับเจ้าอาวาสเลยไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วทางมิจฉาชีพเขาทักมาทักมาในคราบของเจ้าอาวาสนะ
บอกว่าในบัญชีเนี่ยมีเงินให้ยืมห้าพันไหม
ฝั่งพระท่าน ที่เป็นเหยื่อเนี่ย ก็เลยตอบก ลับไป ไง ก็ ได้มี Messenger ครับ
บอกว่ามีเงินเหลือ สามพัน กว่าบาทเอง
เนี่ยทางพระมหาจรินกันทองเนี่ยนะทีนี้
ก็เชื่อท่านก็เชื่อเห็นเจ้าอาวาสอีกรูปนึงที่ก็รู้จักกันเนี่ย
ก็เคยสั่งซื้อของพระมหาจรินท่านก็เลยบอกอ๋อ

คราวนี้เงินคงขาดมือไปสักนิดหนึ่งยืมใช่ไหม
โอเค อัตมาก็ยอมให้ท่านยืมได้เออ
ใช่ นี่แหละ แล้วทีนี้มีการโอนตังค์คือ
แล้วดูสิคะพระมหาจรินเนี่ยก็เลยโอนตังไปให้
โอนตังไปให้แบบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นเศษสตางค์อะ
ทีนี้ส่งสลิปไปให้เรียบร้อยแล้วนะคุณดูสิ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอะอ้าวไม่ได้ตอบอะไรตอนแรกนะ
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยโพสต์เลย
เจ้าอาวาสวัดหนองสี่แจ่งเลยนะทักไปขอยืมตังค์
อย่าโอนตังไปให้นะเพราะว่านั่นน่ะคือมิจฉาชีพ
เอ้าพระมหาจรินบอกท่านทำไมเพิ่งโพสต์ ใช่
ก็ผมเนี่ยเพิ่งจะโอนตังไปหามิจฉาชีพที่ปลอมตัวเป็นท่านอยู่ไง
ถูกต้องค่ะแล้วไม่ใช่แค่พระรูปนี้รูปเดียวไง
ยังมีพระสงฆ์อำเภอใกล้เคียงแถวนั้นโดนหลอกเหมือนเหมือนกันเลยคุณผู้ชม
วัดมหาราชฐานหลวงหนองสีแจงเนี่ย
ถ้าว่าทักไปยืมเงินใครเนี่ยไม่ต้องให้นะเพราะว่าตอนนี้โดนแฮ็ก
ในขณะนั้นเราโอนไปแล้วนะเราโอนไปแล้วก็เลยโทรสอบถามกับเพื่อนเฟซของท่านเนี่ย
ก็ได้ความว่ามีหลายท่านเหมือนกันที่โดนเหมือนกันเนี่ย
แล้วก็โอนให้ หลายท่านด้วย อ่า รวมๆแล้วเนี่ย
คนที่เสียหายหลายๆคนมารวมกันเนี่ย ก็เป็นแสนเหมือนกัน
โอ้โหเนี่ยพระมหาจรินท่านบอกกับพระเนี่ย
ยังไม่เว้นกันอีกเหรอบาปนโยม
เอาจริงนะถ้าสมมุติเกิดว่าเราดึงความเป็นพระออกไป
เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วไง
คือปลอมอะไปปลอมเฟซบุ๊กไปปลอมอะไรแบบนี้แล้ว
ทักไปขอยืมเงินเราก็เตือนกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนเราเองเนี่ยนะ
ทักมาขอยืมตังค์ยกหูโทรหาหน่อยนึง
หน่อยว่าส่งข้อความมายืมตังค์ฉันจริงหรือเปล่า
ท่านฮะคารวาสญาติโยมโดนกันหมดแล้ว

ใช่ค่ะโอ้เนี่ยเอามาเตือนภัยเตือนใจกันไว้นะ
ถ้าเกิดดิฉันจะขอยืมคุณฉันจะโทรหา

โทรมาผมก็ไม่ให้ยืมเพราะไม่มี